ที่มหาสารคามสุดจัดประหลัดบอกประหลัดบอกจริงเป็นประหลัดอำเภอนาเชือกที่มหาสารคามบอกว่ามีครูอัตราจ้างคนหนึ่งนะฮะชวนนักเรียนทั้งหญิงชายไปเปิดรีสอร์ทเปิดรีสอร์ททำอะไรกันฮะกินเหล้าเคล้าเสียงเพลงโอ้โหแล้วอยู่ในชุดยูนิฟอร์มอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศน้อยนะคะนี่ค่ะยูนิฟอร์
ครู เหรอคะ โอ้โห ไม่เลย ครูเปิดห้อง แล้วยังไม่หมดห้องใกล้ๆกัน
ชายสามหญิงหนึ่งนักเรียนใส่ชุดเนี่ยชุดนักเรียนอยู่เลยค่ะ
เปิดห้องเสียงดังเลยนะคะนี่แหละค่ะมั่วสุมดื่มเหล้ากันค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยจากการสอบถามนักเรียนที่แจ้งเบาะแสให้ข้อมูลบอกว่า
ก่อนหน้านี้ทราบว่าครูผู้ชายมักจะชวนนักเรียนไปดื่มเหล้ากันหลายครั้งแล้วนะ
กระทั่งวันเกิดเหตุมาทราบจากเพื่อนผู้ชาย ก็ทราบว่าจะมามีการเปิดห้องตรงนี้กันนะคะ
ก็เลยไปแจ้งครูฝ่ายปกครองแล้วก็ประสานให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
พอมาปุ๊บเจอจริงนะคะครูที่ถูกจับเนี่ยยอมรับบอกว่า
เคยนัดกินเหล้ากับนักเรียนนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหลังเลิกเรียน
สถานที่ที่อื่นไม่เคยเปิดรีสอร์ทแบบนี้นี่เพิ่งมาครั้งแรกเพิ่งมารีสอร์ทครั้งแรก
เนื่องจากว่าเด็กเปิดห้องรอไว้ก่อนแล้วเพื่อดื่มฉลองวันเกิดกัน
แล้วโทรเรียกให้ตัวเองเนี่ยซื้อเหล้ามาให้ ก็เลยตามมาสมทบทีหลัง
เพื่อดื่มเหล้าแล้วดื่มไปไม่กี่แก้วเท่านั้นก็มาถูกจับแต่มันใช่ไหมล่ะ แต่คุณเป็นคุณครู
ใช่ คุณควรจะห้ามไหม นี่แหละค่ะตำรวจขอดูโทรศัพท์มือถือของครูคนดังกล่าวนะครับ
ปรากฏว่าปฏิเสธอย่างมีพิรุธ นี่นี่นี่มีพิรุธแหละ ค่ะ ทำไมไม่ให้อะ
ยังไง มันมีอะไรในกอไผ่ มันมีอะไรในมือถือ มันมีอะไร มันมีอะไร
มีอะไร คลิปโป๊ะ คลิปโป๊ะ เดี๋ยวคลิปของนักเรียนหรือเปล่าหรือเป็นคลิปอื่น

อ้างบอกว่าถ่ายมาตั้งแต่สมัยทำงานอยู่กรุงเทพ
แล้วบางส่วนเด็กส่งมาให้ดูก็เลยเก็บบันทึกไว้
นี่แหละค่ะสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วค่ะ
ส่วนเด็กทั้งเก้าคนทำไงยังเด็กอยู่เลย
มต้น ต้องให้สหวิชาชีพ
มาร่วมสอบปากคำด้วยนะคะโถลูกอย่าไปทำแบบนี้เลยนะ

มาเจอครูมาชวนเด็กไปทำอย่างนี้นะคะ ครับ